ส่วนช่วงนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับในชุดลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก
ครับ Tristeza, el español Miguel Rodrigo se despidió este jueves de su cargo สัปดาห์ที่แล้วนะครับมิเกลโรดริโกนั้นตกลงที่จะมารับงานฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
แล้วก็เตรียมที่จะเดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วก็ตอนนี้ล่าสุดมีการเลื่อนกำหนดการนะครับ
จะเดินทางมาถึงไทยในวันพุธที่ หก กรกฎาคมนี้และจะมาพบกับนักฟุตซอลทีมชาติไทย
ในวันพระราชสมดีที่ เจ็ด กรกฎาคมครับในเวลา สิบ นาฬิกาที่อาคารกีฬาเวทไทยญี่ปุ่นดินแดง
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยชุดเตรียมสู้ศึกฟุตซอลโลก สองพันสิบหก ที่ประเทศโคลัมเบีย
ในวันที่ สิบ กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้หลังจากที่ภูมิทรัพย์วงศาพิจารณ์
เล่นของทีมโลโซดีไทเทคมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเข่าต้องขอถอนตัวออกไป
ล่าสุดก็ได้เรียกคมพลพิภพผู้รักษาประตูจอมหนึบจากทีมสุราธานีเข้ามาเสริมทีมแทน
โดยนักฟุตซอลทีมชาติไทยทั้ง สามสิบหก คนมีรายงานตัวในวันพรุ่งนี้
เวลาสิบนาฬิกาที่การกีฬาแห่งประเทศไทยครับ